ทางด้านของพักพลังประชารัฐนะครับ

เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เองก็ยังตอบไม่ชัด
ว่าจะช่วยลงพื้นที่หาเสียงหรือไม่ครับ

นายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณว่าอาจจะไม่ไปร่วมเว
ปราศัยหาเสียงที่จังหวัดนครราชศรีมา
อุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านประยุทธ์เองส่วนพรรคเองก็จะเดินหน้าหาเสียงต่อไปและเชื่อว่าจะไม่กระทบกับ

ว่าไม่ได้จะช่วยหาเสียงกับใคร

แล้วก็เดินขึ้นห้องทำงานที่ตึกไทยคู่ฟ้าไปนะครับ
เดี๋ยวนี้ภาพนายกกับดารากลายเป็นของคู่กันไปแล้วนะ

สุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
นำทีมหาเสียงที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
นี่เลยโชว์ขับรถไถในฟาร์มไร่อ้อยค่ะ
แล้วก็แนะให้เกษตรกรเลิกใช้สารพิษฆ่าวัชพืชด้วย
สัญญาไว้เลยนะว่าถ้าชนะการเลือกตั้ง
ผลักดันราคาอ้อยให้ไม่ต่ำกว่าพันบาทต่อตัน
ให้ประชาชนไม่ต้องมาเสี่ยงตายจากสารเคมี
แล้วก็ชูโมเดลศูนย์กลางผลิตอาหารสุขภาพป้อนโลก
ตั้งเป้าจะดึงรายได้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักอนาคตใหม่ค่ะ
โคศกพักนางสาวพันนิกาวานิช

นำหลักฐานยื่นฟ้องหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล

ฐานความผิดหมินประมาทด้วยการโฆษณา

ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษดร
การใช้ความเท็จจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง

ด้วยการโฆษณาและพรบประกอบรัฐธรรมนูลว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราศดร
หาพักอนาคตใหม่ว่าตั้งใจจะล้มล้าง

ดำเนินการเรื่องนี้ ซึ่งสารรับคำร้องไว้แล้วนะคะ
ไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบสอง เมษายนนี้บ่ายโมงตรงค่ะ
ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งก็จะมีเรื่องมากมายเกิดขึ้น

ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยนะฮะ
ซึ่งถูกทหารแจ้งความดำเนินคดี
ก็ฐานดูหมินเจ้าพนักงานกรณีไล่ทหารที่ติดตามการหาเสียงในจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ไม่รู้สึกกังวลนะครับ

พร้อมย้ำว่าการติดตามผู้สมัครสอสอลงพื้นที่เป็นการคุกคามเสรีภาพอย่างหนึ่ง
หากเลือกตั้งแล้วเสร็จตัวเองจะเดินหน้าสอบสวนไปจนถึงคนที่สั่งฟ้อง
ว่าเป็นอย่างไรนะทำไมครอบครัวถึงร่ำรวยขนาดนี้
นี่เขาทิ้งท้ายแบบนี้ก็บอมใหญ่แล้วครับนะฮะ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าในวันนี้พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
เตรียมเรียกประชุมหน่วยขึ้นตรงกับกองทัพบกนะครับวาระพิเศษก็คือที่กองบัญชาการกองทัพบก
ซึ่งจะประชุมทุกสามเดือนโดยเป็นการประชุมผู้บังคับหน่วยระดับกองพันธุ์ขึ้นไป
ซึ่งก็มีผู้บังคับหน่วยระดับกองพันธุ์ผู้บังคับการกรมผู้บัญชาการกองพล
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกทั่วประเทศกว่าเจ็ดร้อยนาย
โดยก่อนการประชุมท่านพลเอกอภิรัตก็จะนำกล่าวปฏิญาณตน
เพื่อแสดงออกถึงการทำหน้าที่ของทหารในการรักษากองบัญชาการกองทัพบก
ที่รัชกาลที่ห้าทรงเป็นผู้ก่อตั้งเอาไว้ด้วยนะครับ